ติดตามความคืบหน้าของคดีที่เคยเป็นคดีใหญ่
เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา
เพราะว่าเกิดเหตุการณ์การถล่มยิงทายาทเจ้าของวัสดุก่อสร้าง
ยิงคารถเก๋งกลางดึกของวันที่ สิบ มกราคม
นั่นก็คือการยิงเสียคิมบัวใหญ่นั่นเอง
แล้วก็ขณะนั้นที่เสียคิมถูกถล่มยิง
ก็ยังฝืนขับรถหนีคนร้ายไปอีกสองร้อยเมตร

เสียชีวิตที่ประตูรั้วหน้าบ้าน
ก็ถือว่าเป็นคดีใหญ่ที่เกิดขึ้น
ตอนนั้นตำรวจมุ่งไปในกรณีที่
เสียคิมเคยโดนรุมทำร้าย
เคยโดนตบด้วยปืน

ซึ่งคู่กรณีที่กระทำกับเสียคิม
ก็เป็นอดีตตำรวจที่ถูกให้ออกจากราชการ
แล้วก็หนีคำพิพากษาสารดีกาจำคุก สิบแปด เดือนไป
และก็ตอนหลังก็เปลี่ยนชื่อ
แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นบุคคลที่หลบหนีไป

หรือว่าอดีตดาบตำรวจพลศักดิ์ชัยศรีบุญเรืองอายุ สี่สิบสี่ ปี
เป็นอดีตชุดสืบสวนสพบัวใหญ่
ต้องหาตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาในข้อหาร่วมกับพวกฆ่าผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วหลบหนีนะครับหลังจากก่อเหตุใช้ปืนยิงถล่มเสี่ยคิมหรือว่านายวีรชัย
ล้ออริยธนชาติธนโชธอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
เป็นนักธุรกิจชื่อดังในอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
โดยตำรวจเปิดเผยนะครับว่าสามารถตามจับนายทรงพลได้แล้ว
ในพื้นที่อำเภอบ้านเหลื่อมจังหวัดนครราชศรีมา
หลังมีชาวบ้านร้องเรียนว่ามีคนยิงปืนในหมู่บ้านหนองม่วงช่างพิมพ์
หมู่แปดตำบลโคกกระเบื้อง
จึงได้เข้าตรวจสอบครับแล้วก็สามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้
พร้อมอาวุธปืนขนาด เก้า มม กระสุน สิบเอ็ด นัด
และหลังจากการตรวจสอบก็พบว่าเป็นนายทรงพล
ที่มีหมายจับของศาลจังหวัดบัวใหญ่กรณีฆ่าเสียคิมนี่แหละครับ
แต่เบื้องต้นผู้ต้องหายังคงให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับ
ก่อนหน้านี้ตำรวจสืบทราบว่านายทรงพลและเสียคิม
ก็เคยมีปัญหาส่วนตัวกัน
จากกรณีที่เสียคิมถูกรุมทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
และต่อมาอย่างที่บอกไปนายทรงพลก็ถูกสั่งให้ออกจากราชการ
แล้วก็ยังหลบหนีคำพิพากษากรณีทำร้ายร่างกายเสียคิม
ที่ถูกสารดีกาสั่งจำคุก สิบแปด เดือน
หลบหนีไปตั้งแต่มกราคมที่ผ่านมา
และท้ายที่สุดตำรวจจับกลุ่มได้แล้วในคดีนี้นะครับ